แต่มันอุกอาจมากอะผมว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคนร้ายนี่ชายชะกันหกคน
ถ้าดูเผินคิดว่าเป็นรถแบบขนแรงงานมาหรือยังไง
จะมาก่อทรงก่อสร้างอะไรหรือเปล่า
นี่ขับกระบะคันนี้มาจอดหน้าบ้านนะฮะ
แล้วก็เลยไปหน่อยนึง
แล้วเดี๋ยวจะวกรถกลับมา

ถ้าไม่ใช่คนรู้จักใกล้ชิดหรือเคยมาก่อนเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย

นี่กล้องวงจรปิดนะฮะเห็นไหมฮะ

ลงมานี่ฮะ เดินมาก่อนแล้วคนหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะมีที่เหลือตามกันมานะครับ
นี่ อยู่ทางฝั่งขวาที่มีหลังคานะฮะ
แล้วก็นี่ฮะ ทางนี้ก็มาอีก
แล้วเปิดประตูประตูนี้
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะพากันบุกเข้าไปด้านใน

นี่กลางวันแสกนะครับ
นี่ไปเอาแฉลงมางัดประตูเห็นไหมฮะ

พุ่งเข้าไปอย่างเดียวเลยที่นี่จะเข้าให้ได้

แล้วก็เข้าไปในห้องนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปห้องนั้น

คือไม่ได้ไปพยายามรื้อค้นหาทรัพย์สินที่อื่น

เอาตู้เซฟจากห้องนี้เข็นไปข้างนอก
เดี๋ยวดูนะครับพอไปถึงประตูด้านหน้าที่พังเข้ามาเนี่ย
คือคงจะ ประเมินกันแล้วว่า แบกไม่ไหวนี่ไปเอารถเข็นมา

เอามาทำอะไร เอามาเข็นตู้เซฟ

มันหนักเห็นไหมหกคนนะฮะแล้วก็ช่วยกันเข็นไป
คือแบ่งหน้าที่กันทำงานแบบโอ้โห

นี่แล้วก็นี่มีคนดูรัดเราอยู่หน้าบ้านด้วย
รอเปิดประตูให้อยู่ถอยรถมาแล้วก็ขับออกไปเลย
ท่านผู้ชมครับโอ้โหมีตู้เซฟอยู่ท้ายกระบะด้วยเห็นไหมฮะ
นั่นไปแล้ว ใช้เวลาปฏิบัติการทั้งหมดในการก่อเหตุเนี่ย
รวมตั้งแต่ขับรถมาหน้าบ้านนะ

โหไวมาก
ทำงานกันอย่างสะดวกสบายเลยนะฮะได้ตู้เซฟตู้นี้ไปนะครับ
กลางวันแสกนะครับแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่า
มันผ่านมาหลายเดือนแล้วคดีไม่คืบหน้าเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สองกันยายนนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบ้านราม อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตาม
เรื่องนี้นะครับบ้านเกิดเหตุก็เป็นบ้านที่โอ้โหเนื้อที่กว้างใหญ่
แล้วฮะบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ เจ้าของบ้านคือคุณยายปรานีอายุ
ปี อยู่กับคุณตาเฉลียวอายุเจ็ดสิบหกปี เจ้าของบ้านสองตายาย นี่ฮะคุณ
ยายปรานีก็พาไปดูร่องรอยความเสียหายรอบบ้านด้วยนะที่
คนร้ายงัดเข้ามา แล้วก็พาไปดูในบ้าน จุดที่เป็นห้องที่คน
ร้ายเข้ามาเอาตู้เซฟ ซึ่งห้องนี้คุณยายปรานีบอกว่านี่คือ
ห้องของสามีห้องของคุณตาเฉลียว จะมีเงินสดห้าหมื่นวางอยู่
ที่โต๊ะแล้วก็มีปืนอยู่ในตู้เสื้อผ้า คนร้ายเนี่ยเอาเงินสดห้า
หมื่นไปเอาตู้เซฟไป แต่ไม่เอาปืนไป ทรัพย์สินอย่างอื่นก็ไม่
เอาไป คือดูท่าทางแล้วเนี่ย ถ้าไม่เจอเงินสดคงตั้งใจเอา
แต่ตู้เซฟอะค่ะเหมือนมันรู้ดีเหลือเกินว่าจะมาเอาตู้เซฟนี่ฮะ
คุณยายปรานีบอกว่าในตู้เซฟเนี่ยมีทองคำอยู่นะฮะทองรูปภัณฑ
หลายรายการสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำทองคำแท่งด้วย
รวมแล้วน้ำหนักทั้งหมด ยี่สิบหก บาท เก็บสะสมมาเป็น สิบ ปี รวมมูลค่า
เนี่ยล้านกว่าได้ นะ แต่ในตู้เซฟเนี่ยมีปืนอยู่สองกระบอกอีก
ด้วยพร้อมกับใบอนุญาตด้วย มูลค่ารวมแล้วก็เนี่ยฮะล้านกว่าบาท
คือปืนที่อยู่วางอยู่ในห้องเนี่ยมันไม่เอาแต่ในตู้เซฟเนี่ยมีปืน
ติดไปสองกระบอก พอคนร้ายได้ของไปเรียบร้อยนะฮะตามภาพในกล้อง
วงจรปิด วันนั้นคุณยายคุณตาไม่ได้อยู่บ้าน แต่มีสายโทรศัพท์
โทรมาหาคุณยายนะโทรมาขอเงินห้าร้อยบาท
ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะจะเป็นกลุ่มคนก่อเหตุหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือไอ้ขอเงินห้าร้อยไม่เท่าไหร่ แต่บอกถ้าไม่ให้จะฆ่ายกครัว เออมัน
ยังไงกัน นี่ฮะ ตอนนี้เหตุการณ์มันผ่านมาสามเดือนแล้ว นะฮะ มันไม่มีความ
ืบหน้าทางคดีเลยอ่ะคุณยายก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนค่ะเพราะกลัวเหลือเกิน กลัวนี่แหละไอ้ที่มันบอกมันจะฆ่า

เนี่ยหลังจากเอาเอาเซฟไปเนี่ยคุณยายบอกมันมีโทรศัพท์มา
ไอ้เนื้อหาใจความอย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่ว่าที่บอกจะฆ่ายกครัวเนี่ยคุณ
ค่ะ คุณผู้ชม สงสัยว่าเป็นคนใกล้ชิดหรือ เปล่าเป็นคนที่เคยเข้าออกบ้านหรือเปล่า ซึ่งไข่งัดนะซึ่งผีว่าไข่งัดนะ
เป็นช่างที่เคยจ้างมา ทำอะไรในบ้านหรือ เปล่า คืออยู่กับใครนะครับ
นั่นไงใช่ไหมดูมันรู้รู้ที่รู้ทางหมดเลยอะ
คือเอาแค่จอดรถแล้วก็ลงมาแล้วก็เปิดประตูง่าย
สพหัวไซนะฮะเราสอบถามไปนะครับบอกว่าตอนนี้มีบุคคลต้องสงสัยอยู่หนึ่งถึงสองคน
แต่ยังไม่สามารถบอกได้เพราะเป็นคนใกล้ตัวกับเจ้าของบ้านนั่นแหละ
นี่ไง เดี๋ยวถ้าบอกข้อมูลไปเดี๋ยวจะรู้ตัว
เอาเป็นว่าเป็นคนในพื้นที่และรู้ความเคลื่อนไหวในบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี
เก็บทรัพย์สินเอาไว้ในเซฟก็ใช่ว่าจะปลอดภัย
เดี๋ยวนี้คนร้ายมันไม่พยายามเปิดเซฟแล้วอะ
มันยกไปทั้งตู้เซฟเลย ยกไปทั้งตู้เลย
โอ้โหคุณผู้ชมน่าจะเห็นข่าวนี้กันไป